พาไปดูการแข่งขันตำข้าวลีลาใหม่กันบ้าง
เป็นอีกหนึ่งประเพณีนะคะของชาวจังหวัดสุรินค่ะ
ซึ่งการแข่งขันก็จะประกอบการเต้นไปด้วย

จนทำให้ในอำเภอสังขะเนี่ยเบรกแตก

ครับ ขอบคุณตากล้องสุดหล่อนะคะ ตึงตึงตึง

คุณผู้ชมได้ยินเต้นไปด้วยนะเนี่ย
เต้น ไปแล้ว กำลังอาบน้ำอยู่ฉันแว่วเสียงเพลงนี่มาเต้นเลย

นะคะก็ เป็นเพลงที่อะยอดฮิตหน้าฮ้านหมอลำนะคะเออ ครับ
ได้ยินเสียงเพลงในงานประเพณีวันพระคุณรำลึกพระยาสังขบุรีและพิธีขอขวัญพระคุณข้าวดังขึ้นตอนแรกคุณ
วิโรธอักษรดีในอำเภอสังขะนะคะในจังหวัดสุรินทร์
ก็สงวนท่าทีเต้นเหนียมพอนะคะ
แต่คนนี้ไม่สงวนท่าทีแล้วลูก
ลูกสาวไม่สงวนเลยนะลูก แต่พอเจเออดีเจนะคะเปิดเพลงลมพัดตึงเท่านั้นแหละนะคะ
คนที่บอกว่าเป็นนายอำเภอนี่ก็คือท่านที่สวมแว่นกันแดด
กันแดดแล้วก็นี่ท่านนี้ที่นิ้วชี้เต้นอยู่ใช่ไหม
สเต็ปเลยนะคะลมพัดตึ้งไปกับผู้ร่วมงานท่านอื่นทันทีนะคะ
ส่วนผู้ที่เข้าร่วมประกวดตำข้าวลีลาก็ตำไปวาดลวดลายกันไปค่ะ
กองเชียร์นะคะทั้งกรรมการก็อดใจไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ร่วมเต้นไปพร้อมกันทำให้บรรยากาศในงานมวน ซืนโฮ แซว สุด ม่วนซื่น โฮเซ ล
ไปเลยนะคะ แต่ว่าขวัญใจของงานเห็นจะเป็นหนูน้อยคนนี้เอวดีจริงๆ
ไหนล่ะลูก ลูกสาวเอลดีไหนลูก
ไปดูเอวเขาหน่อย อ่า ยืนยัน ได้ถึงความเอวดีเนาะ โอ้ โห
เอวดีเฉพาะคนแรกคนข้างหลังก็เอวดีหมดเลย
ก่อนการประกวดแข่งขันตำข้าวลีลาในงานมีการแสดงด้วย
ก็คือการแสดงตำข้าวด้วยครกยักษ์จากอบตสกาด
แบบนี้นะคะเพื่อที่จะเรียกน้ำย่อยค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการฟ้อนรำถวายพระคุณรำลึกพระยาสังขบุรีศรีนครอัจจะ
บูชาหลักเมืองและพิธีขอขวัญพระคุณข้าว
โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนสังขะอีกสองชุดนะคะมาร่วมแสดงด้วย
สร้างความประทับใจให้กับ ผู้ร่วม งานเป็น อย่างมากค่ะแม่ โพสพไม่ ยอมกลับ
ก็ไม่ใช่มีเฉพาะงานประเพณีอย่าง เดียวก็ เอาความ สนุกสนานมาผสม ด้วยนะคะกันไว้ เมื่อ จะเคียงข้างให้ระลึกถึงกัน
เป็นการที่ให้คนในชุมชนได้มาร่วมงาน
ประเพณีที่สืบทอดกันมาแล้วก็สนุกสนานไปด้วย
รักและสามัคคีด้วยนะครับ